เรามีเจ็ดสถานการณ์สมมุติที่จะทำให้เรานั้น
รู้จักและเข้าใจผู้ชายคนนี้มากยิ่งขึ้น

ภรรยาเจอกระดาษจดเบอร์โทรศัพท์พร้อมชื่อสาว
ในกระเป๋ากางเกงของคุณเจมส์
ซึ่งคุณไม่รู้ว่ามันมาจากไหน

เดี๋ยวก็เปิด speakerphone แล้วคุยเลย

อ่าแล้วถ้าเป็นคนที่แอบรู้จักอะ
อบนั่นไงแอบยัดเบอร์ไว้ให้ใน กระเป๋าแล้วเราไม่ รู้ตัว เออโอ้ยพี่เจมส์พี่เจมส์โทรมาจริงๆด้วยพี่เจมส์น้องสาวรัก
พี่เชม แม่คะคือคือเป็นอะไรเสียง อ๋อเชมพี่เชม พี่เชม ก็ก็ก็ต้องคุยกับเขาก็ให้ภรรยาคุยเลย

ยาอยากให้คุณไปทำศัลยกรรมใบหน้าให้เหมือนพระเอกเกาหลี
ที่เธอชอบ คุณจะทำอย่างไร พี่เจมส์อยากได้กตัญญู อ่าฮะต้องคงต้องนั่งจับเข่าคุยกัน
อืมเรา

เพราะแสดงว่าเขาไม่ได้ชอบเราสิอย่างนั้นอะ ใช่ไหม เออ

เราไม่ดีตรงไหนหรือว่าอะไรที่เขายังไม่ชอบเรา

เหมือนกันก็เหตุผลเดียวกัน

เออ นี่ ไม่ต้องขยี้
ลำพังที่เขาอธิบายฉันก็เจ็บปวดพออยู่แล้ว

ได้แล้วกินปลามากตาดี
ภรรยาคุณโทรหาคุณแต่ตอนนั้นคุณไม่สะดวกรับสายเลย
ตายแม่น้องฝึกงานในกองถ่ายรับสายแทน

ภรรยาคุณก็เลยเข้าใจผิดแล้วก็มโน

คือจริงความจริงมันก็คือความจริงนั่นแหละ

ด้วย แล้วเขาไม่เชื่อแล้วบอกว่าเอ้าแล้วจะมารับได้ยังไงโทรศัพท์ ทำไมเขาถึง

แล้วก็น้องนี่น้องคือน้องฝึกงาน
แล้วทำไมไปสนิทกันไปคุยกันถึงกล้ารับโทรศัพท์แทนเลยเหรอ?

คือบางทีเวลาถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้
แล้วมันเป็นเหตุการณ์ที่มันมันมันเขาเรียกว่าเข้าใจผิดอะ

ผมจะแบบนี่หล่อนเป็นอะไรมากหรือเปล่ายะอะไรอย่างเงี้ย
เด็กฝึกงานก็ไม่เว้นหรือยะอะไรอย่างนี้

เขาก็จะรู้แล้วว่าถ้าเป็นเรื่องจริงอะ
เราไม่เล่นมุกอย่างนี้ แน่อะไรอย่างเงี้ย อ๋ อ ตะกุตะกัก

ที่มีแค่ห้าคู่ในโลกเท่านั้น

รอมันลดราคาก่อนได้ไหมค่อยซื้อมันแพงไปอะ

อันนี้เราก็ต้องพูดความจริงครึ่งเดียว

เนี่ยเวลาสมมุติเราจะไปซื้อจักรยานใหม่อะไรอย่างนี้
เราก็คงไม่บอกราคาจริงอะไรอย่างนี้

โอ้ยหนึ่งในสามเลยทีเดียวราคา

ได้แบบโคกันอะไรอย่างนี้

ถ้าภรรยาซื้อชุดมาใหม่
ซึ่งคุณมองว่ามันโป๊ะเกินไป
ไม่อยากให้ใส่คุณจะทำอย่างไร
มันโป๊มันโป๊ชุดนี้ เราก็ต้องหาหา

เราก็ไม่ได้เป็นคนทั่วไปแล้วนะ

ใช่แล้วตอนนี้เราก็มีคนรู้จักบ้างแล้วนะ

ความเป็นครูอยู่เหมือนกัน ใช่ใช่ เดี๋ยวเจอนักเรียน เดี๋ยวมันจะแบบไม่ดีเนาะ
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี มาที่คำถามนี้ คุณพา

ช้อปปิ้งเธอใช้เวลาเดิน คนชอบมาพูดว่าเราตายาว ห้าชั่วโมงผ่านไปแปดล้านก็ยังไม่ซื้อ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ ครับ

อันนี้ได้กลิ่นอะไรไหมฮะ คุณจะทำอย่างไรยิ่งอ่านยิ่งเห็นชัด อ๋อเหรอ เลยไม่ได้ฟังคำถามไอ้ที่ที่ที่ เอางี้นะทดไว้ในใจเดินอยู่ห้าชั่วโมง ผ่านไปแปดร้านแวะทุกร้าน แต่ไม่ซื้อ เดินอยู่ห้าชั่วโมง ครับ
คุณก็เหนื่อยมากจะทำอย่างไร
โอ้อันนี้อันนี้อันนี้เราต้องเข้าใจต้อง

เพราะว่าเวลาสมมุติเราไปร้านเครื่องดนตรี

เราไม่เคยมีปริปากบ่นฮะ ไม่เราอยู่กับเขานี่แหละ เรา รอได้เราอืม อุ้ยดี เพราะคุณไม่อยู่ เออเออเออ แต่ไม่ บ่นเลยเลิศเลิศเลิศผู้ชายในฝันอะ นั่งหลับอยู่ เออ

ก็ก็นี่แหละนะฮะก็คงพูดกับเขา
ตรงว่าเรามีบทบาทที่เราต้องรับผิดชอบ

เพื่อการถ่ายอันนี้เหรอฮะ

เอาตอนนี้ถือว่าความสนุกต้องพักเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้า
เราจะกลับมาพูดคุยกับผู้ชายในฝันของเราคนนี้ต่อค่ะ